เคยเจอทั้งไม่ยอมรับบ้าง

แต่เราขอย้ำว่าแท็กซี่คนดีก็มีอยู่มาก

คุณดาวเองเคยเจอบ้างหรือเปล่าครับ เคยค่ะโดยเฉ

หรือว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนจะถูกปฏิเสธ

ถึงแปดคันนะคะถึงจะได้กลับบ้านนะคะ ต้องโบกกันหลายคันทีเดียวครับ

ก็บอกว่าต้องเร่งแก้ปัญหากับคนผิด

ติดตามการวิเคราะห์กับคุณสุภาพคลี่ขจาย

จะว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้จะว่าเป็นเรื่องเล็กก็ได้

นายกรัฐมนตรีออกโทรทัศน์

ต้องจัดการให้เรียบร้อย

กับคนในเมืองคนต่างจังหวัด

แต่ว่าปัญหาก็มีมานานแล้ว

ถามว่าคนในเมือง

บางคนมีรถยนต์ส่วนตัว
แต่ว่าเวลาไปที่สำคัญสำคัญ

ไม่อยากเอารถไปเพราะว่าหาที่จอดรถยาก

แต่ว่าเอ๊ะนานไปไหนทีนึงไม่ได้ใช้ประจำ
ใช้แท็กซี่ดีกว่าแท็กซี่เดี๋ยวนี้ก็
เขาบอกมีประมาณ เก้าหมื่น คันนะฮะ
แต่ว่าที่วิ่งกันอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น คัน

แต่ที่มีปัญหาก็มีเยอะจริงครับ

ปฏิเสธที่จะรับผู้โดยสาร
ว่าต้องส่งกะมั่ง อ้างว่าแก๊สไม่พอมั่ง อ้างสารพัดแหละครับ
ในที่สุดก็ไม่รับผู้โดยสาร เรื่องนี้ เดือดร้อนกันมาก
เจอกันมาเยอะ แท็กซี่ที่ไม่รับผู้โดยสารนั้นเนี่ย
มีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละครับคือคิดว่า ไปแล้วเนี่ย
สถานที่ที่ไปเดี๋ยวตีมาไม่มีคนโบก กลับรถเปล่า
ใกล้เกินไปได้เงินน้อย สู้ไปเอาคนข้างหน้า
ที่เขากำลังรอเรียกอยู่ดีกว่า แล้วความเดือดร้อนมันยังไงล่ะครับ
ในชั่วโมงเร่งด่วน บางคนต้องโบกรถแท็กซี่ เจ็ดคันแปดคัน
อย่างที่ว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ
แท็กซี่เนี่ยเราดูเหมือนมีมากเวลาเราขับรถ
ข้างหน้าก็แท็กซี่ข้างซ้ายก็แท็กซี่ข้างหลังก็แท็กซี่
แต่ว่าเวลาเราต้องใช้รถแท็กซี่จริงเราจะรู้เลยนะครับว่าโอ้โห
แท็กซี่มันขาดแคลนนะฮะ กว่าจะโผล่มาสักคันอ้าวมีคน
เอามาถึงปั๊บโบกอ้าวไม่ไป
คันที่หนึ่งไม่ไปคันที่สองไม่ไปคันที่สามไม่ไป
เสียเวลายืนอยู่อย่างนั้น บางทีฝนตกฟ้าร้องพลำๆอุตส่าห์ไปหลบร่มอยู่ในชายคา
เห็นแท็กซี่เอาวิ่งออกมาโบกอ้าวไม่ไป เดือดร้อนกันเยอะนะครับ
ฉะนั้น นายกรัฐมนตรีถึงสั่งการบอก ต่อไปนี้ ต้องจัดการ
จะจัดการยังไงล่ะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย
กรมการขนส่งทางบก กับตำรวจ ก็ดูเหมือนว่าจะพยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้
แต่ว่าก็ตามภาษาไทยนะครับ แก้กันวูบวูบวาบวาบสักพักหนึ่ง
สักเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม อ้าวนายสั่งลงมาทีนึงอ้าวก็คอยด้อมด้อมทีนึง
ตรวจจับกันทีนึงแป๊บไฟไหม้ฟางอ้าวเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม
ก็ทำงานกันไม่เป็นระบบทำงานกันไม่จริงจังไม่ต่อเนื่องแท็กซี่ก็ไม่กลัวครับ ตัวเลขจากกรมการขนส่งทางบกว่าบอกว่า มีคนร้องมาเยอะนะครับเรื่องแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร
คนที่ร้องเนี่ยผมว่าคือคนที่เหลืออด
ร้อยคนเนี่ยที่เจอปัญหาเนี่ยเขาจะร้องสักครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
เพราะนอกนั้นคิดว่าร้องไปก็ไม่มีประโยชน์เสียเวลาเปล่า
แต่คนที่ร้องมานี่เขาเหลืออดจริงนะครับ
แล้วถามว่าที่ร้องกันมาเป็นพันรายเนี่ย ไปจัดการลงโทษได้จริงๆสักกี่ราย
ตัวเลขบอกน้อยมากร้องมาเป็นพันกว่าลาย ไปจัดการจริงๆได้ สองร้อย สามร้อย ลาย
นี่เป็นอย่างมาก เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าในกระบวนการต้องตามหาว่า
รถแท็กซี่คันนี้เป็นของอู่ไหนเวลาโอ้ยกว่าจะไปตามมาได้
บางทีตามมาแล้วเขาก็ปฏิเสธ ไม่มีหลักฐานยืนยันเอาต้องเอาครัวคนไปชี้แจง
ไปยืนยันเอาใครจะไปล่ะครับมันเสียเวลา ฉะนั้นกระบวนการแก้ปัญหาเหล่านี้
แท็กซี่เขาถึงไม่กลัวไงครับ เขาถึงไม่กลัวไงครับ
ก็ยังทำกันอยู่ทุกวันนี้ นี่ก็เห็นข่าวว่า จะแก้กฎหมายแก้บทลงโทษ
ให้ปรับได้แพงขึ้น เอากันถึงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็ยึดใบขับขี่ด้วย แปลว่าถ้าโดนเข้าไปอย่างนั้นครั้งที่สอง
ใบขับขี่ไม่ต้องทำมาหากินกันเลยครับ อ่าถ้าถึงขนาดนั้นเนี่ย
มันจะเป็นยังไงแต่ว่ากว่าจะแก้กฎหมายอย่างนั้น
นายกรัฐมนตรีบอกว่า ต้องจัดการ หลังจากนี้จะดูซิว่าใครจะจัดการล่ะครับ
กรมการขนส่งทางบกก็มาแบบเดิมๆก็คือว่า จะต้องเร่ง
เอาคนไปเฝ้ามองตามสถานที่ต่างมันไม่ไหวหรอกครับ
มีทางเดียวเท่านั้นคุณต้องจัดการปรับให้เด็ดขาดจับให้จริง
เขาจะรู้กันเองว่าเฮ้ยโดนเข้าไปแล้วนะ คราวนี้จริงๆด้วย
อันที่สองมีคนเสนอแนะเยอะครับ เดี๋ยวนี้ คนมีโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนเนี่ย
ถ่ายรูปได้ส่งได้ กรมการขนส่งทางบกตั้งศูนย์ขึ้นมาสักศูนย์สิครับ
ใครเจอปัญหาเฉพาะหน้าถ่ายรูปแท็กซี่ไว้ ถ่ายรูปทะเบียนไว้
แล้วก็ส่งไลน์กรมการขนส่งต้องเปิดไลน์พิเศษขึ้นมา
โบกรถหมายเลขทะเบียนนี้ ไม่รับครับ กดส่งเลย
หลักฐานมีเอาทะเบียนนี้มาถึงมาเปิดประตูทะเบียนนี้
รถหมายเลขนี้ทะเบียนนี้สากรอะไรล่ะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าสากรอะไร
เพราะแท็กซี่บอก ก็ไปเอาตัวมาสิครับ ถ้าไม่เอาตัวมาไม่ได้
บอกขับรถไม่มีเวลาเอาเท่าแก่มาสิครับ จัดการกับเท่าแก่ด้วย
ทำอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวก็เขต ประเทศไหนเขาก็ทำมาแล้วเขาเขต
เขาได้ผล มีแต่ไทยแลนด์นี่แหละครับปัญหาเดิมแก้แล้วแก้อีก
ซ้ำซ้ำซากซาก ผู้ใหญ่ไม่สั่งลงมาก็ไม่เอาจริงเอาจัง
เอาจริงเอาจังสักพักหนึ่งช่วงที่ผู้ใหญ่สั่งลงมาเอาไม่สั่งแล้ว
กูก็ไม่ทำ ก็อยู่กันมาอย่างนี้แล้วชาวบ้านก็เดือดร้อน
ต้องไปเจอเขากับตัวเองนะครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกผม
ผมเจอกับตัวเองโบกแล้วไม่รับ ไม่รับ ก็เจอกับตัวเองก็บ้าง
ก็ดีจะได้รู้ว่าเดือดร้อนยังไง โน้ตอุดมแต้พานิชไป พูดไว้ในเดี่ยว
ไมโครโฟนบอกเขาไปไหนก็ไม่รู้ บ้านนอกเมืองหน่อย
โบกกี่คันกี่คันจะเข้ามาในเมืองไม่ยอมมา สุดท้ายต้องบอกว่า
คุณจะไปตรงไหนผมติดรถไปด้วยแล้วค่อยไปหารถอื่นต่อเอา
ต้องเอากันขนาดนั้นนะครับถึงถึงจะได้ขึ้นแท็กซี่
หลายคนต้องใช้ บริการพิเศษบอกว่าอ้าว ผมให้พิเศษ เท่านั้นเท่านี้ ถึงจะไป
เราก็ไปปล่อยให้มันมีระบบแบบนี้ขึ้นมาอีก
ฉะนั้นก็ไปกันใหญ่ ก็ไปกันใหญ่
ขณะนี้ สหกรณ์แท็กซี่บางแห่งชมรมบางแห่งเขาเริ่มก่อตัวกันแล้วนะครับ
เขาเริ่มติดสติ๊กเกอร์ ว่าไปทุกที่ที่คนโบก
แล้วเขาก็เชิญแท็กซี่เหล่านี้มาอบรม
แล้วเขาก็บอกว่าให้ขยายวงมากขึ้นมากขึ้น
ไปทุกที่ที่คนโบกแปลว่าไปหมด
เขาก็เริ่มอบรมจัดคนเข้ามาร่วมกัน
แต่ว่าตัวเลขคนเข้าอบรมยังน้อยอยู่
ทำยังไงราชการไปส่งเสริมก็สิครับ
บอกเอาเลยคุณรวมตัวกันและจัดอบรมอย่างนี้
แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ข้างหน้าเลยติดสติ๊กเกอร์ข้างหน้าข้าง
ไปทุกที่ที่คนโบกไปหมด
ราชการต้องให้แรงจูงใจเขา
ดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยเขาจะเป็นพลเมืองดี
ไม่งั้นแล้วมันก็เกิดสภาพ มันก็เกิดสภาพอย่างที่นี้ครับ
ฉะนั้นขีดเส้นใต้วันนี้ก็ดูว่า
ปัญหาแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารเรื้อรังมานานแล้ว
มาถึงวันนี้หลังจากนายกรัฐมนตรีพูดเรื่องนี้ออกโทรทัศน์
ให้มันรู้กันไปสิครับว่านายกสั่งการแล้วเรื่องนี้ยังเอาไม่อยู่
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะครับ
กรมการขนส่งทางบกทั้งตำรวจ

มันต้องทำอะไรสักอย่างเพราะคนเดือดร้อน
นี่เขาส่งกันในไลน์ มีคนหนึ่งโบกแท็กซี่
แท็กซี่ถามว่าไปไหน ไอ้นั่นบอกกูไม่ไปเอ้า โบกทำไมแล้วไม่ไปก็บอก
จะได้รู้เสียมั่งเวลาคนโบกแล้วคุณไม่ไปเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
นี่ ก็ปล่อยให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าต้องมาตอบโต้กับเรื่องนี้กันเอง
ขีดเส้นใต้วันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า
เมื่อนายกรัฐมนตรีลงทุนต้องใช้คำว่าลงทุนนะ
นายกมีร้อยเรื่องพันเรื่อง หยิบเอาปัญหาแท็กซี่ขึ้นมาพูด
ในช่วงเวลาที่ถ่ายทอดทั่วประเทศก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
แล้วถ้านายกพูดเรื่องนี้แล้วยังแก้ไม่ได้
กรมการขนส่งจะต้องมีคำตอบว่าทำไมแก้ไม่ได้
ตำรวจจราจรตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ต้องบอกด้วยว่าทำไมแก้ไม่ได้
และนี่คือ ขีดเส้นใต้สำหรับวันนี้วันเริ่มต้นสัปดาห์
เอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนเดือดร้อนแท็กซี่เนี่ยแหละครับมาพูดกันสักวันหนึ่งครับ

ให้เงินแล้วไม่ยอมทอนก็มีเหมือนกันนะครับ

แต่ว่าคนดีก็มีมากอย่างที่คุณก๊อฟบอก
ที่เราพูดเนี่ยคือส่วนน้อย
ฉะนั้นคนที่ดีอยู่แล้วอย่าท้อแท้อย่าเสียกำลังใจ

คุณผู้ชมถ้าเกิดเจอแบบนี้ก็โทรไปแจ้งสายด่วนของกรมการขนส่งทางบก หนึ่งห้าแปดสี่ ได้เลยนะครับ